จังหวัดจันทบุรีเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งเขาหายออกไปจากบ้านสี่วัน
ญาติก็ไปแจ้งความเรื่องของคนหายนะฮะ
ตอนแรกคิดว่าหลงป่าหรือเปล่าแล้วก็ไม่ยอมกลับมาที่บ้าน
สุดท้ายเนี่ยไปเจอก็เป็นข่าวเศร้านะเพราะว่ากลายเป็นศพถูกฆาตกรรม
ลักษณะถูกทุบศีรษะแล้วก็เอาศพเนี่ยไปหมกไว้ในป่า โอ้โห
นะฮะอยู่ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนคุณผู้ชมครับนะผู้ชายคนนี้เนี่ย
อายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วเนี่ยฮะรูปของบุคคลที่ศูนย์หายไปและสุดท้าย
ก็พบว่าเสียชีวิตนะครับชื่อว่าในก้านถวยเจริญครับนะฮะ
เป็นชาวบ้านหมู่สิบสามตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนนะฮะ
จังหวัดจันทบุรีหายตัวไปครับตั้งแต่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนเห็นว่าในก้านเนี่ยนะ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านแล้วก็ไปจับจักรจันทร์ค่ะนะฮะ
ก่อนจะขี่รถนะไปตามทางหมู่บ้านนะฮะช่วงเย็นมาเดียวกัน
แล้วก็นำรถไปจอดทิ้งไว้ข้างทาง นานข้ามวันนะฮะ
จากนั้นก็ไม่มีใครเจอตัวเขาอีกเลยครอบครัวคิดว่าเอ้ย
เขาไปหาจักรจันทร์เข้าไปในป่าหลงป่าหรือเปล่านะ
ก็ช่วยกันออกตามหาทั้งที่อ่างเก็บน้ำทั้งป่า
ใกล้จุดที่จอดรถทิ้งไว้แต่ก็ไม่เจอตัวนะฮะ
ทีนี้สมาชิกอบตโป่งน้ำร้อนชื่อว่านายชูชาติโพทองเขาบอกว่า
ระหว่างการค้นหาในก้านเนี่ยนะไปเจอคนงาน
ซึ่งเป็นคนงานรับจ้างกรีดยางพาราบอกว่า
หกโมงเย็นของสิบหกกุมภาพันธ์
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเสียงดังเชียวนะฮะ
ก่อนเสียงจะเงียบหายไปแล้วเห็นว่าตอนค่ำแล้วเนี่ย
ก็เลยไม่กล้าออกไปดูนะฮะจากเบาะแสนี้ครับคุณผู้ชม
ตำรวจก็เลยไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งอยู่ที่บริเวณสวนของชาวบ้าน
ไปพบไปพบรถของผู้ตายนี่แหละครับคุณผู้ชมจนกระทั่งมีภาพเจอคนคล้ายกันกับในก้าน
เดินผ่านหน้ากล้องไปตอนทุ่มหนึ่งของสิบหกกุมภาพันธ์
หลังนำรถไปจอดทิ้งไว้เดินพ้นมุมกล้องหายไปนะฮะ
ตั้งแต่สิบหกหลายวันผ่านมาเขาก็หากันระดมกำลังหากันก็ไม่เจอนี่นี่
เห็นไหมฮะมืดมืดเอ๊ะรถใครขี่เข้าไปนั่นน่ะ
รถในก้านครับมืดเชียวนะฮะ
อยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลโป่งน้ำร้อนนี่แหละ
ต่อมาเริ่มมีกลิ่นเน่าเหม็นคะคลุ้งโชยออกมาจากป่า
ห่างจากบ้านที่พบคราบเลื่อนไปสักแปดร้อยเมตร
และสุดท้ายเนี่ยเดินตามคราบเลือดเดินตามกลิ่นไป
ไปเจอศพในก้านคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ฮะนี่ ฮะเอาศพไปหมกเอาไว้ในป่านี่แหละครับ นะฮะ ค่ะ โอ้โฮ ก่อนหายตัวไปอะมีเสียงทะเลาะกัน บ้านหลังนี้เขาก็จำได้ว่าเป็นเสียงของของของคนตายนี่แหละเขาจำเสียงได้เพราะว่าเขาเคยเคยกินเหล้าเคยอะไรด้วยกันไง เขาก็บอกมาแค่นี้เขาก็หนีออกข้างนอกเลยเพราะอาจจะกลัวอะไรสักอย่างเขาก็เลยออกหนีไปข้างนอกทีนี้เราก็เลยค้นหากัน
จากการทันสูตรศพเบื้องต้นเนี่ยพบว่าในก้านถูกฆาตกรรม

ขมับขวาแล้วก็หน้าผากยุบไปเลยค่ะตำรวจเขาพุ่งเป้าไปที่เจ้าของบ้าน
หลังที่พบคราบเลือดนี่แหละ ก็เลยนำตัวเจ้าของบ้านชื่อว่านายวิชัยกฤษณการอายุ หกสิบห้า ปี
แล้วก็นายสุรเดชกิจสนกาศอายุหกสิบเอ็ดปีคือสองคนนี้ก็เป็นพี่น้องกัน
แล้วเป็นเจ้าของบ้านบ้านที่ไปพบคราบเลือดเอาไปสอบปากคำสอบ
ตอนแรกก็ไม่ยอมรับไม่รู้ไม่เห็นอะไรแต่พอเค้นสอบหนักขึ้นหนักขึ้น
สุดท้ายสารภาพครับทะเลาะกับในก้านเพราะอะไร
เพราะในก้านเนี่ยไปดักสัตว์ในป่า นะฮะแล้วเขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยไปกล่าวหาว่า
ตัวของเจ้าของบ้านเนี่ยไปขโมยของเขาไปขโมยไอ้อุปกรณ์ดักสัตว์ของเขาอะ
ก็เลยมีปากเสียงกันทะเลาะกันรุนแรงมากแต่เขาอ้างว่าในก้านเนี่ยชักปืนมาจะยิงเขานะ
เขาก็เลยไปคว้าท่อนไม้ฟาดที่หัวเข้าไปและทำให้ในก้านเสียชีวิต
ทำยังไงทีนี้ก็เลยอ้าวตายแล้วก็เลยหามศพเนี่ย
ทิ้งเอาไว้ในป่าคือบนเขาหลังบ้านถอดเสื้อผ้าทิ้ง
แล้วก็เอากิ่งไม้ไปทับทับทับอำพรางเอาไว้นะฮะสุดท้ายสองพี่น้องยอมรับว่าเป็นคนฆ่าในก้านครับ
นะฮะเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาสองคนนี้ร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
แล้วก็ซ่อนเร้นอำพลางศพณช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพท่ามกลางชาวบ้าน
เขาก็รู้ข่าวก็ไปมุงดูโอ้โหตะโกนสาบแช่งด้วยความโกรธแค้น
โดยเฉพาะญาติของในก้านผู้ตายก็โกรธแค้นแหละว่าไอ้แค่นี้จะฆ่ากันทำไม
ฆ่าแกล้งกันถึงตายเลยนะคะก็ถูกดำเนินคดีไปเรียบร้อยสำหรับผู้ก่อเหตุ